นาตสินเชียงใหม่ครับ
สบายดีคืนนี้ฉันโสด ไม่ง้อใครเต็มใจที่
โสดศักดิ์ศรีคนโสดนานานาโอนานา นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหา

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้นนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูท่าแพ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับเหมือนเดิมครับ
เรายังคงช่วยนะครับโปรโมทนะครับ

สิ้นปีอากาศดีมาก

แต่ถ้าขึ้นดอยก็ต้องเตรียมชุดเตรียมเสื้ออะไรกัน

เพราะว่าค่อน ข้างจะเย็นแล้วตอนนี้ ค่ะ

ศิลปะวัฒนธรรมวัดวาอาราม
สถานที่ท่องเที่ยวการกินอยู่
ดีหมดที่นี่ จังหวัด เชียงใหม่นะครับ ครบหมด
อ้าวสำหรับดารามหาสนุกของเรา

ขอต้อนรับดารามหาสนุกของเราทั้งสามท่านครับ

ของเช้านี้กะว่าจะไปไหว้พระอุปคุตครับ

เราคนนี้ตอนนี้กำลัง survey อยู่ว่าอยู่ตรงบริเวณไหนนะฮะ

จะนำมาซึ่งโชคราบเงินทองนะครับอะจิ๊บล่ะคะ
ชกตลาดสารแล้วก็ยาวไปเรื่อยเลย ใช่ และสุดท้ายไปพีกายที่ท่าช้าง ไปวัดเหมือนกันไง ไปวัด ใจเย็น เก่งครับ ครับผมพระธาตุ
ดอยสุเทพครับ โอ้นี่สำคัญมากเป็นสัญลักษณ์เลยแลนด์มาร์คของเชียง

คือความความที่เชียงใหม่มีความหลากหลายครับ

หลายส่วนหลายขั้นตอนอ้าว
วันนี้ได้สนุกกันแน่นะครับ

แขกรับเชิญของเรานะครับดารามหาสนุกประจำที่
สำหรับรายการของเราวันนี้ก่อนที่จะมาสนุกสนานกัน เรามาทำกิจกรรมที่เรียกว่าได้บุญกันด้วยดีกว่า
ใช่ค่ะ challenge มหาสนุกค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำรางวัลที่ได้เนี่ย
มอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารชุดนักเรียน
อุปกรณ์การเรียน แล้วก็ค่าเทอมของน้องๆนะคะ วันนี้โรงเรียนที่เราจะมอบให้เนี่ยคือ
โรงเรียนเทพเสด็จวิทยาค่ะ ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เรามาพบกับบุคคลท่านนี้ดีกว่าแล้วเรามาดูกันซิว่าเขาประกอบอาชีพอะไร
คุณอินสอนคำลาพิษครับ

ผมจะให้พวกคุณได้ทายกันว่าพี่คำสอนหรือลุงคำสอนที่คนคนเรียกกันเนี่ย
เขาประกอบอาชีพอะไรมีตัวเลือกให้ทายสามตัวเลือกครับ
ครับ หนึ่ง นักเทนนิสครับ ค่ะ
ลูกเอสตีได้สบายมากครับ ลูกเอสตีได้สบายมาก
หรือเขาเป็นแชมป์โลกวิดพื้นแขนเดียว สองแขน ง่ายไปนิ้วขาแขนเดียวสบายมากครับ
ข้อสองนี่สมกึกสมกักนะ
สมกึ่งสมกังนะ หรือสามคนตีกลองหลวงครับ งานประเพณีต้องเอากันสักหน่อยครับ
แต่ถ้าทายผิดน้องๆจะได้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ดูทรงแล้ว ผมว่าน่าจะต้องใช้เกี่ยวกับแขนนะแต่วิดพื้นไม่น่าใช่
ตีกลองหลวงนะมีสิทธิ์ไหม คิดดู เก่งเก่งคิดว่าตีกลองเหลืองเหรอ
ดูดูจากบุคลิกพี่เขาดูเป็นคนแบบมีสุนทรียะครับ

คิดว่าเขาเป็นคนตีกรองหลวงนะครับ

น้องๆโรงเรียนเทพเสด็จรับไป สามพัน บาท

ขึ้นบนเวทีรับเงินรางวัลเลยครับ

เอาผมเติมให้ละกัน สามพันไม่สวย

อย่างน้อยไปซื้อฟุตบอลฟุตบอลเครื่องกีฬาเพิ่มไปนะ

ทั้งอาจารย์ด้วยนะครับผอนะครับ

ส่วนพี่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อนะ

ชมการสาธิตการตีกลองหลวง

ไม่ค่อยติดค่ะ

โสดศักดิ์ศรีคนโสดนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา
เข้าสู่รายการรถมหาสนุกกันต่อเลยนะครับ
ถ้าพูดถึงคนเหนือนะครับอย่างหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือวาจาที่อ่อนหวาน
สำเนียงเมืองเนี่ยคือสำเนียงที่ไพเราะอ่อนหวานใช่ไหม

การฟ้อนหรือการรำของภาคเหนือ

เช่นเดียวกันคือเขาจะมีท่วงท่าที่อ่อนโยน

เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะให้หานะครับ

นาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้

สามคนปรากฏตัวเลยครับ ค่ะยอด โอ้โห

โอ้โห สวัสดีเห็นไหม
ถ้าไหว้ก็สวยงามแล้วแนะนำตัวหน่อยลูก สวัสดีค่ะชื่อฟ้าฟาริตาดวงอินค่ะ น้องฟ้า สวัสดีครับชื่อนายอมรเทพธนโชติชื่อเล่นชื่อสองครับ น้องสอง สวัสดีเจ้าน้องชื่อน้องมิ้นนนทพรโคตมะเจ้า สามคนนี้เป็นปริศนาของเรา
จะเป็นหนึ่งคนในนี้สองคนในนี้หรือทั้งสามคนก็ได้ที่เป็น

ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีเวลาให้ทั้งหมด
นาทีล้วงความลับให้ได้มากที่สุด
พร้อมไหมครับ เริ่มครับ ได้ค่ะ ได้ครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ ฝึกนาฏศิลป์มากี่ปีแล้วคะ เบอร์สามฝึกนาฏศิลป์มากี่ปีคะ เจ็ดปีเบอร์สองแล้วคะ ห้าปีค่ะ เจ็ดปีค่ะ สองปีครับ สองปีเออเอาแล้วอะ โอ้ ไม่ค่อยได้อาร

เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเรียนเอกอะไรครับ เอาตัวอ่าเบอร์สอง เอกนาฏศิลป์ค่ะ

นางค่ะ นางค่ะ ตัวนาง

สีดาค่ะ สีดา สีดา เบอร์สองนะคะ ยักษ์ตัวไหนคะ ทศกัณฐ์ครับ

ครับ อ๋อแตกต่างกับชื่อขอบคุณมากครับผม ชื่อครับ

เปรี้ยวแล้ว ถามเบอร์หนึ่งดีกว่าเชียงใหม่ข้าวซอยร้านไหนอร่อยสุด ร้านนั้นค่ะ ร้านนั้น ร้าน ร้านไหนนะพี่โน่ อ๋อร้านนั้นไงอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวเลิกแล้วไปร้านนั้นกันเออเบอร์สองเบอร์สองข้าวซอยที่ไหนอร่อย ร้านนั้นไง
สุดเชียงใหม่ ร้านนู้นครับ คนละร้านกันนะ คนละร้านกันนะ เบอร์สามร้านไหนครับ ร้านโน้นนะคะ สุดยอดอ่านะครับผม แล้วลูกพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรชื่ออะไรคะ
เบอร์สาม สินสมุทรค่ะ
เบอร์สอง ชื่ออะไรครับ ชื่อสองครับ

เพราะว่าหัวใจไม่ได้อยู่กับทศกัณฐ์ค่ะ

อ่า แล้วไปอยู่ไหน ฝากไว้ฝากไว้

ก็ไม่รู้ค่ะ

เพราะแต่ละท่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ

พี่ว่าพี่มีแฟนเด็กก็น่ารักดี

นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบอร์สาม

อายุสิบเจ็ดปีค่ะ สิบเจ็ด
ไอ้ชาวคุก
มีอีกไหมมีคำถามหมดเวลาพอดีครับ

เดี๋ยวให้สาธิตความสามารถของการฟ้อน

ทำพร้อมกันเลยนะถ้าพร้อมแล้ว

อุ้ยโชว์ลำด้วยเลยเหรอเฮ้ย

ดีนะมิ้นดีๆนะดีๆนะ
เบอร์แสบใช่มาก
เบอร์สามใช่มาก
วิดอะ
ไม่น้องว่าเบอร์สามมาชั

ดูเพื่อนตลอดเลยนะ นี่ดูดิ ใช่

เบอร์สามอะใช่ปิดไม่มิดเลย แต่ว่าเบอร์หนึ่งทำไมหลังค่อมขนาดนั้นนะ เออเบอร์หนึ่งหลังค่อมมากเลยอะ เบอร์เบอร์หนึ่งไม่น่าจะใช่

บอกว่าอยากจะรำก็รำให้ดูแล้วครับ

ใช่แต่ว่าเบอร์สองนี่คือถ้าอยู่ที่โรงเรียนนี่คือ

ทำไม พี่ ทำไม เขาแอบดูตลอดเลย คือ

ตัวตึงหลังตรงแล้วก็ท่าฟ้อนนี่
แขนแบบได้เลยแล้วก็มือมือไม่มีหลุดเลย

ใครคือนาฏศิลป์เชียงใหม่ตัวจริง

คุณจิ๊บกับคุณเก่งนี่ยืนยันเลยเป๊ะว่า

ทำไมคุณเช้าถึงมีเบอร์หนึ่งติดมาด้วย
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยการรำเบอร์หนึ่งกับเบอร์

เบอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะยังยังน่าจะเป็นนาฏศิลป
แล้วก็เบอร์สามก็น่าจะเป็นหน้าตสินด้วย
ส่วนเบอร์สองเนี่ยไม่ไรเดอร์ก็
น่าจะเป็นคนขับวินมอไซค์สอง

นี้
ยังมีเวลาคิดยังมีเวลาชมกันนะครับ

แต่ที่แน่วันนี้ไหนน้องเก่งมาแล้ว

เอาเป็นเอ่อเชื่อว่า

นี่ ศักดิ์ศรีคนโสดมาฟังกันเลยครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาต่อ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว เฮ้ เฮ้
ฮะ ฮะ ฮะ
โบราณบอกว่าเวลาโสด

คนที่มีคู่ไม่รู้หรอก
โสดนั้นคือลาภอันประเสริฐ
ขาดเธอไปก็คงไม่ตาย
อยู่คนเดียวก็ยังสบาย
ไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลาย

สบายดีคืนนี้ฉันโสด
โสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธ
สบายดีคืนนี้ฉันโสด
ไม่ง้อใครเต็มใจที่โสด

นานานาโอนานา
โอ้น่าน่าน่าโอ้น่าน่า
โอนานานาโอนานา
ศักดิ์ศรีคนโสด
คำที่เธอเคยบอกนั้นคำลาที่บอกฉัน
มันก็ทำให้รู้ว่าใจเธอนั้นดำดำ
ดำยิ่งกว่าน้ำเน่าดำยิ่งกว่าถูกไฟเผา
ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นฉันรักเธอทำไม
ก็โสดแล้วเว้ยคืนนี้ฉันโสด
ไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องแค่ใครโกรธ
สดและจำคือคนไม่ขอทนเป็นควาย
คืนนี้จะโสดให้ตายโสดให้หมามันเสียดาย
อยู่คนเดียวก็ยังสบาย
ไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลาย
โสดก็มีศักดิ์ศรีอ้าวสบาย

โสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธ
สบายดีคืนนี้ฉันโสด
ไม่ง้อใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศรีคนโสด

กลับเข้าสู่รายการในช่วงโชว์มหาสนุกของเรานะครับ
แน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้ปริศนาของเราทั้งสามคนค่ะ
จะต้องมาโชว์ความสามารถพิเศษกัน ความสามารถพิเศษ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
มาเริ่มกันจากโชว์จากหมายเลขหนึ่งเลยครับ
กีตาร์ร็อกเกอร์
กีต้าร็อกเกอร์
กีต้าร็อกเกอร์
กีต้าร็อกเกอร์
กีต้าร็อกเกอร์
กีต้าร็อกเกอร์

เขาถึงไม่ค่อยพูดสังเกตไหม
เพราะว่าถ้าพูดดอกพิกุลมันจะล่วง

โชว์ต่อไปนี่เป็นโชว์ที่เขาเรียกว่า
สุดยอดของการแสดงนาฏศิลป์เหมือนกัน

ก็คือหนุมานรบมัจฉานุ

เนี่ยก็เป็นลูกของฮนุมานนี่แหละ
ก็คือทัพพระรามโดนวางยาโดยมายลาบ

แล้วก็จับตัวพระรามไปหนุมานก็ต้องไปช่วยพระราม

แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอกับลูกชายตัวเอง

หนุมานรบมัจฉานุครับ
โชคดีครับ
โชคดีครับ
โชคดีครับ
โชคดีครับ

พ่อลูกได้เจอกันแล้ว
น่ารักค่ะ
แต่เมื่อกี้ดูแล้วเหมือนมากเลยนะครูเนี้ย
ถึงซะผมนรับ
โอ้ย พ่อลูกได้เจอกันแล้ว น่ารักมาก แต่เมื่อกี้ดูแล้วเหมือนมากเลยนะคู่นี้ เหมือนไม่ค่อยได้ซ้อมกันมา ครับผมนะฮะอาจจะห่างๆกันไปบ้างสักพัก

อันนี้เกี่ยวข้องกับนี่เลยเชียงใหม่

ใจดีไปฟังกันเลยครับ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย
ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาว
มาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า
ทั้งมองเยาข้างเขาชาวดอย
เพื่อนชาวมงเขามีน้ำใจ
เอาแครอทมาให้เสมอ
พูดจริงจังทุกครั้งที่เจอ
ฟังเสียงเธอช่างน่ารักซะจ
จริง ผมเอาแค่เลาะมาฟัง
อยากให้เธอได้กิน
ผักมีวิตามิน
แม่ตอกี่ขอแพ้
เพราะเอาแค่เลาะมาฟัง
อย่าให้เธอแค่แรง
แก้มของเธอจะแดง
แบมือสีแครอท ลา ลาลาลาลา ลาลาลาลา
ที่โรงเรียน
ฉันมีเมฆลอย ปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลม
มีลมพัดไม่ต้องมีพัดลม น้ำค้างพรมเย็นช่ำยามเช้า
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาว
ถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขา แต่หมู่เฮามีน้ำใสใจดี
ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง แพงไหม
เพราะอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง ทำไมอยากอยากอะไร อ๋อ
ลาลาลาลา ลาลา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เพราะฉะนั้นเชิญปริศนามหาสนุกทั้งสามท่านขึ้นบนเวทีอีกครั้งครับ
นี่ สาม

จะเกี่ยวข้องอะไรกับนาฏศิลป์เชียงใหม่

ตอนนี้เบอร์หนึ่งผมว่าเขาน่าจะเป็น
คนที่เล่นกีตาร์แล้วก็น่าจะแบบมีวงเป็นของตัวเองด้วย
เบอร์สองเนี่ยน้องสองผมว่าเขาน่าจะเป็น

แต่อาจจะไม่ใช่นาฏศิลป์เชียงใหม่

ร้องเพลงได้แล้วก็รำได้

เก่งเข้ามาสะกิดจิ๊บเลย

หน้าตาหนูอะยิ่งร้องเพลงยิ่งใช่เลย
ยังไงก็เหนือแน่นอนอย่างนี้

ใครคือนาฏศิลป์เชียงใหม่ตัวจริงครับผม

ใครคือนาฏศิลป์เชียงใหม่ตัวจริง

เชื่อกันหมดว่าเป็นเบอร์สามเบอร์เดียวเท่านั้น

ใครคือนาฏศิลป์เชียงใหม่ตัวจริง

ประจำที่เอาจริงๆแล้วนะ

โอ้ย

นะคะนาฏศิลป์เชียงใหม่ตัวจริงคือเบอร์สองและเบอร์

ค่ะ หมายความว่าหมายความว่าวันนี้พี่ๆทั้งสามคนตอบผิดหมดเลย โอ้โห
เดี๋ยวเราไปจับใหญ่กันทีหลัง
เอามาถามก่อนเอาแนะนำตัวนิดนึงลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าฟาริตาดวงอินค่ะ เบอร์หนึ่งก่อน
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนนนคอวิทยา จังหวัดชัยภูมิค่ะ
เป็นมือกีตาร์วงตะโพนไทยค่ะ

เอาตกประกัน เอาเคยเจอแล้ว

วันนี้ขอบคุณฟ้ามากๆนะลูกนะเก่งๆ
อ้าวเก่งๆเข้าไปพักได้อ้าวสองคนก้าวมาเลยครับ
มานอ้าวนี่ทำหน้าที่อะไรอยู่แนะนำ

สวัสดีครับกับผมชื่อนายอมรเทพธนโชติครับ

นี่ไง ลำหลอกเราด้วย

ดิฉันนางสาวนนทพรโคตมะ

ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่

ครูกับลูกศิษย์มาเองนะวันนี้
ครูกับลูกศิษย์อยู่นาฏศิลป์เชียงใหม่ทั้งคู่เลย

วันนี้นะครับยังไง ก็ต้องขอบคุณมากๆ ค่ะ

นะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ

ว
ทางนอก

ว้าว

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

เสี
ยงก้องเสียง
กอง เสียงมอ
งต่ำเข้า เสียงตุ
เจ้าเต ธรรม เสียง
ขัวตาล ม่วน
และนาย

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
กลับไปที่นี่

กลับไปที่นี่
ได้ไปไง

เราจะเห็นคนเหนือจะเนิบๆใช่ไหมการฟ้อน
บ้านเนี่ยจริง ๆ แล้วคนเหนือสนุกเหมือนกันนะ
อ้าวเมื่อกี้นะครับทายกันผิดหมด
เพราะ ฉะนั้น ต้องมาจับใหญ่แล้วสำหรับช่วงนี้ ถูก ต้อง
ใครที่ได้รถมหาสนุกคนนั้นคือผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา

ให้สุภาพสตรีเลือกก่อนแล้วกัน

เบอร์สอง ใครเลือกต่อ
ให้ใครเลือกก่อน ให้รุ่นน้องก่อนน้อง เบอร์สามครับ เบอร์สามเพราะฉะนั้นพี่จะ
พี่ชาวเบอร์หนึ่ง หนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเลือกเบอร์สามใช่ไหมถ้ากันจิ๊บเอาเบอร์สามแทนเก่งไปเอาเบอร์สองได้ปะ

ก่อนขึ้นเวทีเก่งไหว้พระเอาไว้
คิดว่าน่าจะช่วยถ้าเกิดเก่งเลือกเบอร์ไหนเดี๋ยวจิ๊บเอาเบอร์นั้นเอง

โอ้ เอาเบอร์สาม ไม่จี๊บแบบมาเชียงใหม่ด้วย
ดีอะเออที่ถึงพี่บ้างพี่เอาเบอร์สาม

โอเคไหมสลับ กัน เออได้สิ เดี๋ยวก็เอ ได้เห รอ เอาอย่าง นั้นต่อเหรอ

รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กพี่จิ๊บ

พี่จะติดตามผลงานของจิ๊บตลอดไปเลย

สองคนสนุกแล้วเราก็อยากสนุกด้วย ครับผม เปิด

กันไปเลย สองของใคร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

ลกมากเพราะตอนแรกจิ๊บเลือกสองแล้วจิ๊บย้าย

พร้อมแล้วหนึ่ง สอง ลุ้นมหาสนุก

แม่ มันยังไม่ใช่วันของเราแม่
สรุปว่าวันนี้พี่เก่ง

นี่ทำไปเล่นไปอีกสองแผ่นป้ายคุณได้แสนหนึ่งเลยนะ
เป่ายิงชุบ
พ่อแพ้ทุกอย่าง
ดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุก
น้องมิ้งขาเลือกแผ่นป้ายมาห้าแผ่นป้ายจากสิบ

เวเบอร์ตราตุ๊กแก่

ไฮลักษ์รีโวดี

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท
และนี่คือห้าแผ่นป้ายที่น้องมิ้งเลือกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้ขอบคุณน้องมิ้งมาก ๆ นะลูกนะ
เดี๋ยวมีโอกาสได้เห็นผลงานอีกนะครับ
ขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้น้องมิ้งด้วยนะครับ

และนี่ก็คือห้าแผ่นป้ายที่พี่เก่งได้เลือกไว้ค่ะ
พี่เก่ง แผ่นไหนเป็นแผ่นแรกครับ จะเลือก

พี่เก่งเอาอะไรไปสู้
ผม มา
โอเค พร้อมนะ

เป่ายิงชุบ

รับไปหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ยเอาแล้ว

เบอร์ดี้ เบอร์ดี้สู้กับ
ซี เอส ซี เอส แบบ

มา เป่ายิงชุบ หนึ่ง

แม่นนะแม่นนะเพราะดวงดี

แผ่นต่อไปพี่โน่เอาอะไร

เพชรดีกรีสู้กับ

ไฮลักซ์รีโวดีโอเค เอาอย่าง

นี่ทำไปเล่นไปอีกสองแผ่นป้าย

เอาผมเอาไดกินมาแล้วมา

เป่ายิงชุบ

เสมอก็โอเคแล้วครับ

มิสทีนเจอกับมิสทีน

คือตอนนี้แสนหนึ่งไม่ได้แล้วแน่ๆ

แต่ขอให้ได้อีก หนึ่งหมื่น บาทกลับบ้านไป
จะได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาททีเดียวนะครับ

เป่ายิงชุบ
โอ้ เพราะ พี่โนชนะทุกอย่างชนะทุกอย่าง

วันนี้พี่เก่งรับรางวัลกลับบ้านไป
ขอบคุณครับ

เผื่อคนเชียงใหม่เผื่อคนทางบ้านด้วยครับ

แล้วก็ขอบคุณรายการรถมหาสนุกด้วยนะครับ

วันนี้ก็ดีใจได้มาเห็นวัฒนธรรม
ที่สำคัญเราได้มาร่วมทำบุญกันด้วยนะ

รอดูเฉลยแผ่นป้ายลืม

เอาเดี๋ยวหาว่าเราไม่ไม่ตรงกองสลากนะครับ

กรรไกรอ่าฝั่งพี่เก่งนะคะ

วันนี้ขอบคุณเก่งอีกครั้งมากนะครับ
สนุกสนานแล้วก็มาร้องเพลงให้เราฟังด้วย

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น

ทางไทยรัฐทีวีช่อง

สวัสดีครับ
สันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุกมันไม่ใช่รถ